ครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับวันนี้ถือว่ามีความพร้อมในครั้งสุดท้าย
ให้แฟนบอลนั้นไปติดตามเกมนี้ที่สนามก่อนนะครับ
เพราะว่านักเตะไทยต้องการกำลังใจเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับ
เช่นเดียวกันครับวันนี้ มีการปลุกใจระหว่างการซ้อม
ซึ่งฟังแล้วขนลุกนะครับพี่ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
นั้นบอกกับนักเตะว่าให้เล่นเพื่อชัยชนะ

เพื่อให้หายจากพระอาการประชวนโดยเร็วครับ
ก็เป็นวินาทีที่พี่ซิโก้นั้นปลุกใจ นักเตะนะครับรับทราบพระองค์ท่านก็

ก็ได้มีการบอกว่าให้ทุกคนรวมใจกันนะครับ
แข่งขันอย่างเต็มที่เพื่อใช้ชนะ
เป็นพลังถวาย แด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะ ให้พวกเรา
ส่งหายจากพระอาการประชวนโดยเร็วนะครับ

วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ตอนเย็น ถ้าพระองค์ท่านรู้ รับทราบ พระองค์ท่านก็ จะมี กำลังใจ ถูกไหมครับ ฉะนั้นในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับ นะให้พวกเรา ทิ้ง ภารกิจ ที่ในวันนี้หรือวัน
พรุ่งนี้ตอนเย็น นะครับให้นึกถึงในวันพรุ่งนี้เราจะทำยังไง ที่จะเป็นพระโอสถที่ดีที่สุดที่พี่คิดว่าพวกเราไม่เหลือบากร
ของพวกเรา ทางฝั่งของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ

แล้วก็ขอให้แฟนฟุตบอลนั้นไปร่วมเชียร์
ติดขอบสนามราชมังคลากีฬาสถานทั้งในวันที่สาม
แล้วก็วันที่ห้ามิถุนายนนี้ครับ
ครั้งที่สิบสี่ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ

เพราะว่าเป็นถ้วยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน
ให้เป็นรางวัล ในการแข่งขันนะครับ
ผมก็อยากจะให้ทีมชาติไทยนะครับ
สร้าง ประวัติหรือสร้าง นิมิต โดยการ ครอบครอง
เพื่อเป็น ของขวัญ ที่จะมอบให้

เพื่อให้พระองค์ท่านมีความสุขแล้วก็หายจากอาการพระประชวน

พิธีการในสนามราชมังคลากีฬาสถาน
จะมีการร่วมกันเปิดไฟหน้าจอโทรศัพท์นี่แหละครับ

พร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญ
เพื่อแสดงพลังความจงรักภักดีต่อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคล
ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
แล้วก็ถวายพระพรให้พระองค์ท่านทรงหายจาก
อาการพระประชวนนะครับโดยเร็วนะครับ